มาถึงช่วงของสายตรวจโซเชียลครับวันนี้มีคลิปมาฝากเช่นเคยเป็นวีรกรรมของคนในสังคมนี่แหละครับ
แต่มันก็ไม่ค่อยน่าชื่นชมเท่าไหร่ทั้งที่ทำร้ายกันที่โรงพยาบาลหน้าห้องฉุกเฉินบ้างก็ดี
อย่างมีเรื่องของอะไรนะขับรถขวางกันจะเอาไม้ไปตีกันก็มี
เรื่องของพระสงฆ์ทำร้ายร่างกายเองก็มี
ใช่ มีหลายคลิปที่เราจะต้องตรวจสอบนะคะถึงสาเหตุของที่มาแล้วก็ความคืบหน้า
อันนี้สำคัญเพราะว่าบางเหตุการณ์เป็นเหตุการณ์ที่ดูแล้วหลายคนก็แสดงความคิดเห็นนั่นแหละในโลกโซเชียลมีเดียว่า
ไม่เหมาะสมทีนี้จะจัดการกันอย่างไรนะคะ
เริ่มกันที่เรื่องของคลิปวัยรุ่นยกพวกตีกัน
สองเหตุการณ์ลักษณะคล้ายกันเลยคือไปยกพวกตีกันในที่ที่ไม่ควรไป
ก็คือโรงพยาบาลมีทั้งที่เชียงใหม่นะคะและอีกจุดหนึ่งก็คือที่กระทุ่มแบนนะคะ ใช่ครับ
มาดูที่เชียงใหม่กันก่อนเขาคือมีวัยรุ่นสองกลุ่มเนี่ย
ทะเลาะวิวาดกันนอกโรงพยาบาลก่อนนะ แล้วจากนั้นก็มีคนเจ็บแหละ
ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล เจ็บไปแล้วนะ ไปรักษา เจ็บไปแล้วนะ ไปไปรักษาแล้ว
ตามไปทำร้ายต่อที่โรงพยาบาลดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่

เป็นเหตุการณ์ระหว่างวัยรุ่นสองกลุ่มก็คือกลุ่มจากหมู่บ้านแอ่น และกลุ่มวัยรุ่นจากหมู่บ้านบงตัน ตะลุมบอลกันที่หน้าห้องฉุกเฉินเลยนะ
โรงพยาบาลอำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็คลิปนี้ถูกถ่ายเอาไว้แล้วก็โพสต์ในโลกโซเชียลมีเดียผ่าน เฟซบุ๊กคนคนหนึ่ง
แล้วก็พอมีคนมาดูวิพากษ์วิจารณ์กันนะคะโดยเฉพาะเรื่องของความไม่เหมาะสม
เรื่องของไม่เหมาะสมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเอาไปตีกันทำไม
และสองก็คือทำไมถึงต้องไปทำที่โรงพยาบาล

ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลตรวจสอบเรื่องนี้มาให้ค่ะ
สอบถามไปที่พันธ์ตำรวจเอกปิยพันธ์พัทรพงศิลป์
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่
ทราบว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นวันลอยกระทงที่ผ่านมานี่เอง

ทางอำเภอเขาก็จัดงานนี่แหละค่ะที่ดอยเต่าเขาก็จัดงานลอยกระทง
ให้คนในชุมชนได้ไปร่วมสืบสารประเพณีไทย
โดยปกติแล้วงานลอยกระทงก็จะมีการแสดงมหรสบมีการแสดงดนตรี
ทีนี้วัยรุ่นสองกลุ่มเขามาเจอกันคำเหม็นกันที่หน้าเวทีค่ะ
แล้วก็มีเรื่องชกต่อยกันตั้งแต่ที่หน้าเวทีแล้วนะ
แล้วก็เอาคนเจ็บมาส่งโรงพยาบาลดอยเต่า
คู่กรณีไม่พอค่ะตามมาทำร้ายต่อที่หน้าโรงพยาบาล

อย่างไรก็ตามตำรวจโรงพักดอยเต่ารู้ตัววัยรุ่น
สองกลุ่มที่ทะเลาะกันเรียบร้อย
อยู่ระหว่างการประสานผู้ใหญ่บ้านและกำนัน
พามามอบตัวกับพนักงานสอบสวน

ที่ไปก่อเหตุทะเลาะวิวาสถึงหน้าโรงพยาบาล
ถือว่าเป็นการกระทำที่อุกอาจ
หลังทำการจับกลุ่มพนักงานสอบสวน
ก็จะเตรียมส่งตัวทั้งหมดส่งฟ้องต่อสารจังหวัดฮอด
เพื่อที่จะลงโทษตามกฎหมายต่อไปค่ะ